ตุการณ์ความรุนแรงในครอบครัวนี่มีมาอีกแล้วนะคะ
คราวนี้เกิดขึ้นลูกชายคลั่งค่ะ
แล้วก็พยายามที่จะทำร้ายน้องสาว
แม่เห็นเหตุการณ์แบบนั้นแม่เข้าไปห้าม

เอาค้อนมาคว่างโอ้โหเลือดอาบเลยนะคะ

เล็กมึกของน้ำค่ะ
ไปเลยมึงนะไป
ต่างคนต่างแยกกันเลยปล่อยให้ลูกให้แม่มันอยู่กัน ถ้ามันเป็นอย่างนี้ไปอีก
อย่าหนีกู ไป
กลับมาโรงเรียก

ไม่จบเลยบอกคอฟาดหัวกูอะ แล้วมึงแล้วมึงเป็นใคร แล้วมึงเป็นใคร
โอ้โหนี่แหละคุณผู้ชมฮะนี่คือคนก่อเหตุเนี่ยเป็นลูกชายนะเสื้อสีดำ

ผู้เป็นแม่ใส่เสื้อสีแดงแล้วก็คนใส่เสื้อลายสก๊อตเป็นพ่อเลี้ยง
ใช่ค่ะ แล้วดูจังหวะที่ลูกโอ้โหทุ่มแม่สิฮะ
ใช่เมื่อกี้จังหวะที่เหวี่ยงแม่ออกมาเนี่ยนะคะ

แล้วก็จังหวะที่ไปทำร้ายน้องอีกนะฮะ
น้องสาวใส่เสื้อสีฟ้าเหวี่ยงมาตรงนี้อีก

เกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้นายดานัยโตปรางหรือว่าในเล็กเนี่ยนะคะ

เชื้อกสิการอายุหกสิบแปดปีแล้วนะเสื้อสีแดงอะ
โดนลูกทุ่มโดนลูกเหวี่ยงแบบนี้

ทีนี้จังหวะเนี่ยค่ะเห็นไหม
ที่ถือเป็นท่อนเหล็กอันนั้นคือพ่อเลี้ยงนะ
พ่อเลี้ยงเห็นแบบนี้ก็ทนไม่ไหวเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าตัวนายดานัยเนี่ยทำลายข้าวของในบ้าน

เอาค้อนเครื่องไปที่หัวในเล็กในดันัยเนี่ย

แต่ถามว่าเขาหยุดไหมเขาอารวาสหนักขึ้น
แล้วก็พยายามจะมาทำร้ายพ่อเลี้ยงด้วย
ทีนี้ค่ะตอนตำรวจมาถึงนี่ให้ดู
ตำรวจมาถึงแล้วจะเข้าระงับเหตุ
เหตุการณ์เนี่ยมันชุนละมุนวุ่นวายเลยคุณผู้ชม

นี่แล้วน้องสาวก็โกรธโมโหเหมือนกัน
จะเข้าไปใส่พี่เหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวดูจังหวะนี้หน่อยค่ะตอนที่ตำรวจมาถึงแล้ว

โอ้โหนี่ดูสิคุณตำรวจต้องคอยห้ามทับห้ามศึกอะค่ะ
นี่ส่วนผู้ชายคนนี้นะฮะ

มาพร้อมกับภรรยานะฮะต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมนะ

พี่ชายนะเวลาเมาเนี่ยโอ้โหทำตัวเป็นใหญ่มาอลวาดแบบนี้
พังบ้านจนไม่มีใครกล้าอยู่บ้าน

แม่ก็อยู่ไม่ได้พ่อเลี้ยงก็อยู่ไม่ได้

นี่ทุกคนเจอแบบนี้หมดแล้วขนาดตำรวจมา
เอาจริงค่ะต้องใช้เวลาสักพักนึงเลยนะ

แล้วทีนี้ตัวนายเล็กหรือว่านายดานัยเนี่ยนะ

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชร
นี่น้องสาวเสื้อ สีฟ้าเนี่ยค่ะคุณผู้ ชมคะก็ไปถามน้องสาวหน่อย อันนี้ อันนี้ ตอนที่ ใช่ อืม ครับอืมนี่เดี๋ยวตอนแรกเนี่ยเขาไม่ยอมให้ไป ส่งโรงพยาบาลเลยนะ เออบอกไม่ต้องทำแผลไหมไม่ต้องครับ ตำรวจบอกโอ๊ยต้องทำแล้วนะนะไม่ทำได้ไงอย่า ดื้อ อย่างเงี้ยนะก็เลยต้องมีการทำแผลกัน ค่ะ ดู เลือดสิเออ
ใช่ค่ะแล้วก็น้องสาวยืนอยู่ข้าง
น้องสาวชื่อธัญรัฐโตปรางอายุสามสิบปีเนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนนั้นพี่เมาแล้วมาทำร้ายหนูก่อน
แม่เห็นแม่ก็เข้ามาห้ามแม่ก็เลยโดนไปด้วย
ทีนี้พ่อเลี้ยงเนี่ยพ่อเลี้ยงก็คือนายสมนึกเข้าไปช่วย
จังหวะนั้นน่ะนายเล็กนะยังไม่หยุดเลย
บีบคอพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงก็เลยเอาค้อนมาเครื่องหัว
จนหัวแตกอะนะคะแล้วถามว่าตอนนี้เป็นยังไง
ในบ้านทุกคนยังหวาดภาวะอยู่เลย
เพราะว่าทุกคนบอกว่ากลัวกลัวว่าในเล็กเนี่ย
จะเมาจะมาอารวาสและทำแบบนี้อีกนะคะ
คือเหตุการณ์คือพี่ชายหนูอะเขาเมามาแล้วเขาก็มาอารวาสที่บ้าน
หนูกำลังทำซ่อมประตูอยู่แล้วตอนนี้เขาก็โวยวายจะตีหนู
แม่ก็เลยห้ามกับพ่อเลี้ยงก็เลยห้าม
เขาก็เลยตีแม่ชกแม่แล้วก็บีบคอพ่อเลี้ยง
เหตุการณ์มันจะเป็นแบบนี้ตลอดเวลาที่เขาเมา

คือเดี๋ยวนี้เขากินเหล้าบ่อยและถ้าเมามาคือ
จะไม่มีใครสามารถทำอะไรเขาได้เขาจะต้องใหญ่ที่สุด

แล้วนางสาวธัญรัฐก็พาไปดูบ้านที่พังเสียหายนะ
เมาทีไรมาอารวาสมาทุบทำลายบ้านดูตรงหน้าต่างสิคุณ
ต้องใช้ไม้เอามาปิดไว้แบบนี้
ประตูก็เพิ่งจะซ่อมนะฮะแล้วก็เอามาอารวาสอีกครั้งหนึ่ง
เออทีนี้ถามว่าเพราะอะไรอะ
ทำไมนายเล็กถึงแบบอลวาดแบบนี้นอกจากเมาแล้ว
เขามีอะไรที่มันไม่พอใจคาใจอยู่หรือเปล่า
ญาติญาติเขาบอกว่าน่าจะเกิดจากเล็ก
เขาไม่พอใจที่พ่อแท้ของเล็ก
ยกบ้านหลังนี้ให้กับน้องสาว
เออทีนี้เล็กก็เลยมาอารวาสเป็นประจำเลย
จริงที่ผ่านมานะนะเคยคุย
เคยเคลียร์กับผู้นำชุมชนแล้ว
ว่าเล็กหลังจากนี้ห้ามมาหาเรื่องกันอีกนะ
คุณนี่ขนาดเคลียร์กันแล้วนะ
ยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่เรื่อยเลยค่ะ
ฟังความจากนายเล็กกันบ้างนะฮะ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปหานายเล็กเลย
แล้วก็ไปพบนางปรานีมาสอุดม

ผู้หญิงคนนี้ก็ปรากฏอยู่ในคลิปเหมือนกันนะครับ

ว่าตั้งแต่เกิดเหตุนายเล็กก็ไม่อยู่บ้าน
มีเพื่อนมารับออกไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
โดยวันเกิดเหตุเธอก็ยอมรับว่าสามีเธอเมาจริง
แต่ไม่ได้ไปขอแบ่งบ้านหรือว่าขอบ้านจากน้องสาว

และไม่เคยน้อยใจที่พ่อยกบ้านให้น้องสาว
แต่แค่ไปเคลียร์ค่าเสียหาย
ที่เคยเมาแล้วไปอลวาดทุบบ้านน้องสาวจนพังเท่านั้น

นายเล็กไม่พอใจที่แม่โกหกเรื่อง
โกหกเรื่องที่จะมาบ้านน้องสาว

แล้วก็ภรรยาของนายเล็กก็ยืนยันบอกว่าสามีของเธอ
ไม่ได้ทำร้ายแม่แต่แค่ผลักเท่านั้น
แต่คุณมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดเลย
ผลักจนกระเด็นมา โอ้โหทุ่มนะฮะเรียกว่าทุ่มแม่เลยนะฮะ
ทางบ้านนู้นเขาจะถ่ายมุมเดียวใช่ไหมล่ะ

ใช่ไหมหนูก็โดนอะพี่เขาก็เห็นใช่ไหมล่ะ
แล้ววันนั้นเหตุการณ์มันรุนแรง
คือกระทั่งเหวี่ยงแม่เลยเหรอ
แบบเหมือนแค่ผลักเฉยอะ
แรงผู้ชายอะแม่เขาตัวหน่อยเดียวมันก็ถลายใช่ไหม

ก็แม่เขาโมโหตรงที่ว่ามาที่บ้านน้องอะไรอย่าง
ทำไมแม่ต้องโกหก
เนี่ยฟังความจากภรรยาของนายเล็กแล้วมา
ฟังความจากตัวของน้องสาวนายเล็กบ้างนะฮะ
คือน้องสาวของนายเล็กเนี่ยนะเขาเอาหลักฐานมาให้ดูเลยคุณ
เป็นหลักฐานแชทไลน์ที่ในเล็กเนี่ยนะคู
แล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณดูนะคุณอ่านนะ
เขาบอกว่าอย่าให้เจอนะจะทำร้ายน้อง

ก็ทีนี้พอผู้สื่อข่าวเอาเสียงสัมภาษณ์ภรรยาของนายเล็กไง
ที่บอกว่าสามีเธออารวาสเพราะไม่พอใจที่แม่โกหกว่าแอบไปหาน้องสาว

สามีเธอคือหมายถึงนายเล็กไม่ได้อยากได้บ้านที่พ่อยกให้น้องเลย
แล้วไม่เคยเกิดเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายเธอมาก่อนเนี่ย
โอ้โหน้องสาวน่ะยืนยันเลยนะว่า
สิ่งที่เมียของในเล็กพูดมันไม่จริงเลย

ก็ที่เขาอ้างมาทั้งหมดมันตรงกันข้ามกับที่เขาทำมากอะค่ะ

เพราะว่ามันมีหลายครั้งแล้วแต่ที่แรงคือสองครั้งนี้ค่ะ
ปัญหาวันนั้นคือเขาก็ไล่หนูออกจากบ้านอยู่ดี
มันไม่มันไม่เป็นอย่างที่เมียเขาอธิบายอะค่ะ
แล้วอย่างนี้น้องจะทำไงต่อไปครับ
ก็ถ้าเขาไม่โดนจับหรืออะไรหนูก็กลับมาอยู่บ้านไม่ได้แน่นอน โอ้โหเนี่ย
ตัวน้องสาวบอกอิทธิฤทธิ์ของพี่ชายเยอะไปหมดเลย

น้องสาวก็กลัวแม่ก็กลัวพ่อเลี้ยงก็กลัว

นักข่าวก็ถามไปยังพนักงานสอบสวนที่สพเมืองกำแพงเพชร

บอกว่าก่อนหน้านี้นะในเล็กมาแจ้งความว่าโดนทำร้ายพอเจ้าหน้าที่เรียกมาสอบปากคำคุณในเล็กไม่มาไม่มาให้ปากคำแล้วน้องสาวญาติญาติเอากล้องวงจรปิดเอาคลิปนี้มาแจ้งความด้วยเหมือนกันว่าพวกฉันเนี่ยแหละที่โดนซึ่งคดีนี้เนี่ยนะคะ
มันต้องแยกนะเป็นกรณีพังบ้านอันนี้ประเด็นหนึ่ง

มันเกิดขึ้นกันคนละวันเพราะว่าการพังบ้านเกิดก่อน
หลังจากนั้นก็จะมาเคลียร์ปัญหากันไงเรื่องเกี่ยวกับพวกพังบ้าน
แล้วก็มาทะเลาะกันอีกจนมันกลายมาเป็นคลิปที่คุณผู้ชมดูอยู่เนี่ยค่ะ

เดี๋ยวบ่ายวันนี้จะเชิญทั้งฝั่งในเล็ก
จะเชิญทั้งฝั่งญาติครอบครัวมาให้ปากคำ
ว่ามันจะไกล่เกลี่ยมันจะยอมความได้ไหม
ถ้าเกิดว่าไกล่เกลี่ยไม่ได้นี่ต้องแจ้งข้อหาทั้งสองฝ่าย
คือเป็นเรื่องในครอบครัวเนี่ยตอนที่มีผู้ใหญ่บ้านไปห้ามผู้ใหญ่บ้าน

เรื่องในครอบครัวต้องคุยกันเอง
แต่คราวนี้เดี๋ยวตำรวจก็เรียกตัวทุกฝ่ายไปคุยกันนะครับ